มาดูเหตุการณ์นี้กันบ้างค่ะที่ชนบุรีนะคะแม่กับน้าของเด็กวัยสิบสี่ปีที่ถูกทำร้ายในปั๊มน้ำมันร้อนใจค่ะ
ก็เลยไปลงพื้นที่ออกตามล่าหาคนร้ายที่ทำร้ายลูกด้วยตัวเองนะคะขณะที่ตำรวจบอกว่าได้เบาะแสพอจะรู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ
ย้อนเหตุการณ์กันดูนิดนึงคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์โดยน้าของเด็กที่ถูกรุมในคลิปนะคะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่บางแสน ฮะ
จะเห็นเด็กผู้ชายสี่คนนะคะมีรถมอเตอร์ไซค์สองคันออกจากร้านสะดวกซื้อแล้วมาขึ้นรถ
จังหวะนั้นเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ประมาณ ห้าหก คันวิ่งมาจอด ก็มีผู้หญิงใส่ชุดนอนลายทุกคนก็วิ่งมารุมชกต่อยกันนะคะ
สามคนวิ่งหลบหนีไปได้แต่มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งตัวเล็กๆยืนงงกับเหตุการณ์ค่ะ
ก็เลยถูกผู้ชายสองคนรุมต่อยแล้วเตะที่ศีรษะหลายครั้งน้องก็ล้มลงไม่ได้ต่อสู้อะไรนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนต่อว่าด้วยชี้เข้าไปในร้านสะดวกซื้อด้วยนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้เอง
หลังเกิดเหตุเนี่ยเด็กชายเอนะคะคืออายุสิบสี่ปีก็มาบอกว่า บอกกับ บอกว่า ขอแม่มาซื้อมาม่า กินนะคะ ไปหาอะไรกินในเซเว่นครับแล้วก็ออก มาก็เจอรถครับ
ตอนตีห้าตอนของวันที่ยี่สิบห้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเดินออกมาจากร้านก็มาหกเจ็ดคนแล้วก็โดนเตะต่อยแบบนี้ค่ะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วยนะคะส่วนเด็กอีกคนนึงอายุสิบห้าปีที่วิ่งหนีไปได้
ก็บอกว่ามาซื้อมาม่ากินเหมือนกันก่อนจะมาถึงปั๊มเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่สวนกัน
แล้วตะโกนถามบอกมองทำไมนี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตอบพอซื้อของเสร็จออกมาก็เจอแบบนี้ค่ะ
ก็ตอนแรกผมเจอเขาที่ตรงเซเว่นนะครับเซเว่นมณีแก้ว ผมไปมองหน้าเขา
แล้วเขามาด่าผมว่ามองทำไมแบบด่าให้ให้นึกให้ครับ
ก็ไม่ได้อะไรผมก็บอกมองเฉยแล้วแล้วทีนี้ผมไปเจอเขาอีก
เขาเขาบอกมึงเอาไงกับกูผมก็บอกแล้วทีนี้ผมก็บิดหนีเขาครับ
แล้วก็เนี่ยมาตรงนะครับตรงปั๊ม เขาเจอพวกผมเขาลงมาใส่เลยครับลงมาล่อเลยครับ
เนี่ยค่ะแม่ของผู้เสียหายบอกว่าโอ้โหเห็นคลิปแล้วทำใจไม่ได้ค่ะ
ลูกโดนรุมแบบนี้วอนตำรวจตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
จะ เอาเรื่องให้ ถึงที่สุดเลยตัวน้าชายเองก็บอกว่าโมโหมากเลยรอเฉยนะ
พอหลานโทรมาบอกเห็นคลิปก็ยิ่งโมโหนะคะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะทั้งแม่แล้วก็น้าชายไปที่ปั๊มน้ำมันเลยค่ะ
ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยตัวเอง
แล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ข้อมูลคนร้ายมาแล้วคนนึง
คุณนัทพงศ์นะคะแต่คนนี้ปิดเฟซบุ๊กปิดอินสตราแกรม
หนีไปแล้วแล้วก็รู้มาว่ากลุ่มนี้จะมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อที่นี่บ่อยด้วยนะคะ
บ้านเนี่ยน่าจะอยู่ไม่ไกลหรอกก็ฝากคนเป็นพ่อเป็นแม่ให้พามามอบตัวโทษจะได้เบาลงนะคะ
ส่วนทางตำรวจเนี่ยตำรวจสพแสนศุกร์พูดถึงความคืบหน้าคดีบอกว่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนเร่งติดตามผู้ก่อเหตุมาให้ได้นะคะ
ภาพในกล้องวงจรปิดเห็นหน้าเห็นทะเบียนรถชัดเจน
ก็ได้ข้อมูลของกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ค่ะ